มาดูความคืบหน้าเรื่องของครูวากันหน่อยค่ะ
ครูวาที่เป็นสาวประเภทสองแต่เธอก็เหมือนผู้หญิงทุกอย่างเนี่ยนะคะ
ครูวาเนี่ยถูกหนุ่มออกมาบอกว่าถูกครูวาหลอก
คือหลอกให้รักโดยที่หนุ่มเหล่านี้ไม่รู้ว่าครูวาเป็นสาวประเภทสอง
ก็คบหากันบางคนถึงขั้นจะแต่งงานขอแต่งงานอะไรก็มี
แต่ไปมาเพิ่งมารู้ว่าครูวาเป็นผู้ชาย
แล้วครูวาก็เอาทรัพย์สินของหนุ่มไปด้วยเหมือนกับมีการแจ้งความดำเนินคดีกันเลยอะ
แล้ววันนี้ครูวาบอกว่าเดี๋ยวไปพบตำรวจแล้วก็จะชี้แจงทุกอย่าง
แต่ปรากฏว่าครูวาไม่ไปแต่ครูวาส่งภาพนี้มาให้นักข่าว เป็นไร
บอกว่าเป็นงูสวัสดิ์ค่ะขึ้นหน้าเลยนะเต็มหน้าเลยบอกว่ารักษาอาการอยู่
บอกว่าป่วยจริงเนี่ยส่งรูปมาให้ดูว่าไม่ได้หนีเพราะป่วยจริง

ใช่นายทันทิชาสะสิโชธกุลวงอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นนายนะคะครูวาคนนี้ค่ะ
ตอนแรกบอกว่าจะไปพบตำรวจสพเมืองสมุทรปราการนักข่าวก็ไปรอ
แล้วไม่มาก็เลยส่งภาพนี้มาให้
ครูวาส่งภาพนี้มาแล้วก็คุยกับนักข่าวด้วยนะคะ
ครูวาบอกว่าไม่เคยหลอกใคร

ครูบอกว่าคือเป็นครูโรงเรียนเอกชนจริงในอดีต

ที่ใส่เหมือนกับเป็นสื่อการเรียนการสอน

นอกจากจะความสวยแล้วคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้ว

ขี่บิ๊กไบท์ใบเกอร์อะไรแบบนี้
ครูวาก็เลยบอกว่าถ้าผิดจะขอยอมรับผิด
แต่อะไรที่ไม่ผิดก็จะบอกว่าไม่ผิด
แล้วเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงความจริงเร็วนี้ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะพี่ ในส่วนน่ะในส่วนที่หนูผิดหนูก็จะยอมรับผิดแต่ ในส่วนที่หนูไม่ผิดหนูก็จะชี้แจงว่าหนูไม่ผิดเพราะอะไรหนูไม่ได้ไปบอกฉันเป็นผู้หญิงนะ อืมอืม
เธอเธอจะต้องซื้อของให้ฉันนะ เขาให้หนูด้วยความรักความหลงความเสน่หา
ที่อยากจะพาหนูไปกินนู่นไปซื้อนี่ไปซื้อนั่นเอง
แต่พอเขาเริ่มหมดรักแล้วเขาทำตัวไม่ดี

หนูจะทนอยู่กับคนที่เขาไม่รักหนูทำไม

เพราะมันเป็นความโชคดีของสาวสอง จ้ะ

เราก็พยายามค้นประวัติของครูวานะคะ
ว่าจริงแล้วเธอเป็นคนยังไงบ้าน

เพราะก่อนหน้านี้บอกว่าเธอเคยไปสอนอยู่ที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่ง
เป็นครูอยู่ที่เนอร์เซอรี่สอนเด็กเล็กอะค่ะ

คือทางเจ้าของพันนีเนอร์เซอรี่
นางพันนีตราโตเคยบอกว่าครูวาเนี่ยปลอมลายเซ็น

จริงแล้วครูวามีพฤติกรรมแบบนั้นจริงหรือเปล่า

จนเราทางเนอร์เซอรี่ทางโรงเรียน
ก็เชื่อใจว่าเขาเรียบร้อย

พอวันนั้นปลายเดือนประมาณพฤศจิกา
เขาได้เซ็นชื่อรับเงินแต่ว่าไม่ได้ให้คุณครู
แต่เซ็นปลอมว่าคุณครูรับแล้วนะคะ
ถึงได้รู้ว่าอ๋อเขารับเงินเขาทำพฤติกรรมแบบนี้
ก็ถามเขาแต่เขาก็ไม่ยอมรับ

ทีนี้ลูกชายก็บอกว่าก็นี่ไงเซ็นแล้วแม่รับไปแล้ว
บอกไม่ใช่ลายเซ็นนี้ไม่ใช่
เพราะวันนี้ไม่ได้รับเงินใครเลย
ว่าให้แล้วแต่ลายเซ็นเนี่ยคือปลอม

เคยไปอยู่กับชายหนุ่มที่นั่นที่คบหากัน
มันก็เลยมีคดีอยู่ทั้งที่ชุมพรกับสมุทรปราการ

มีครอบครัวหนึ่งนะฮะที่เราไปตามเจอนะครับ
ลปะเสวตอายุห้าสิบเก้านะฮะ
ครอบครัวนี้บอกว่าเขาเคยตกเป็นเหยื่อของผู้ที่ใช้ชื่อว่าครูวา
เมื่อห้าปีก่อนลูกชายของเขาเป็นทหารอยู่ชายแดนใต้ยศสิบเอก
แล้วคบหากับ ครูวาโดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสาวประเภทสองนะฮะ
นั้นมันรู้ไหมว่าว่าตอนแรกเลยเป็นกระเทย ตอนแรกไม่รู้ แต่ตอนที่ได้กัน ไม่รู้ อืม

ว่าพอลูกกระโจมอกอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

คือ ตอนที่มีอะไรกันแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็น

ทุกอย่างเหมือนผู้หญิงเป๊ะหมด โอ้ แต่ว่าเวลามันมันพอแบบเราเวลาเห็นข้างล่างมันเหมือนมันเหมือนผู้ชายลูกก็มอง แต่ว่ามีคนทักลูกมาลูกก็ดูว่าคนข้ามก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แต่แต่จริงๆก็คือว่าเขาเหมือนผู้หญิงจริงๆ เหมือนเลยเหมือนผู้หญิง

จะแหบๆหน่อยนึงมันก็ก็ก็

คือผู้ชายหลายคนเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จริง

คืออยู่กินด้วยกันเป็นแฟนกัน
เหมือนสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่รู้
แต่ครูวาบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นสาวประเภทสองอะไรแบบนี้ไง

คุณพ่อของครูวาเนี่ยอยู่ที่ชุมพรบอกว่าอยากให้ลูกชายลูกชายนะ
แต่ว่าเขาก็ยอมรับได้ที่ลูกชายเขาเป็นสาวประเภทสองเนี่ย

ส่วนตัวพ่อเองเนี่ยพ่อเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดา
เป็นชาวสวนจนไม่มีเงินไปช่วยเหลือไปเคลียร์คดีอะไรให้หรอก

เพราะผมก็ไม่มีอะไรที่ว่าจะไปเยียวยาให้กับผู้ที่เสียหายนะครับ
เพราะว่าการที่เขาไปคบกันอะไรกันผมไม่รู้เรื่องเลยพี่
ที่เขาทำไปจริงหรือเปล่าหรือแบบไหนก็พบกับเจ้าหน้าที่ดีกว่า
ถ้าเขาทำผิดจริงก็ดำเนินตามกฎหมายไปก็แล้วกันพี่
คือณตอนนี้ที่เป็นข่าวนะคะ
หลักคือสามคน ใช่ค่ะหลักหลักคือสามคน สามคนนะ
กริจนามสมมุติในเบียร์นามสมมุติในป๊อปนามสมมุติ
กริจที่บอกว่าอยู่กันตั้งหลายเดือนจนถึงขั้นจะแต่งงาน
แล้วก็มารู้อีกทีว่าเป็นสาวประเภทสองแล้วก็เอาทรัพย์สินของพ่อเข้าไป
อะไรแบบเนี้ยในเบียร์ก็คือเรื่องบิ๊กไบท์ไง
ที่บอกเอาบิ๊กไบท์ไป แล้วก็ได้รถคืนแล้ว ได้รถคืน
และอีกคนนึงในป๊อปก็คือคนที่เอาบิ๊กไบท์ไปคืนอะ
ที่บอกว่าโดนหลอกเอาทองไปสองสามบาทอะอืมแต่ล่าสุดค่ะ
ในเพจรถตระเวนข่าว วี สอง บอกว่ามีเหยื่อน้องโจ๊ก
ครูวาชื่อจริงเขาชื่อน้องโจ๊กนะคะชื่อใช่พ่อบอกว่าชื่อโจ๊ก
เหยื่อน้องโจ๊กโผล่อีกเป็นครูโรงเรียนชื่อดังจังหวัดราชบุรี
แหวนทองไปหนึ่งวงก่อนชิ่งหาย แล้วเขาก็เหมือนกับแซวว่าสังเกตให้ดี
ไม่ใช่วันจันทร์แต่ใส่เครื่องแบบสีกากีไปรับเซอร์ไพรส์อดีตแฟนนุ่ม
คือเป็นคลิปที่เหมือนกับขอคุกเข่าขอแต่งงาน
ใช่แล้วครูวาใส่ชุดข้าราชการแต่มันไม่ใช่วันจันทร์ไง
จริงเขาจะใส่ชุดข้าราชการทุกวันจันทร์ถ้าเป็นข้าราชการจริง
ก็เหมือนกับใส่จนแบบไปไหนก็ใส่ ไปไหนก็ใส่ทุกวัน
ก็เดี๋ยวดูคดีกันต่อไปนะครับ